ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อหน่อยนะฮะ
เหตุที่เกิดขึ้นในชุมชนเจ็ดสิบไร่ย่านคลองเตยในกรุงเทพ
เมื่อคืนยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
วัยรุ่นในชุมชนเจ็ดสิบไร่เนี่ยในฝั่งนึงเนี่ยสิบกว่าคนค่ะนะ
บุกไปที่บ้านของอีกฝั่งหนึ่งนี่ฮะ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
ทีแรกเหมือนกับถือมงถือไม้กลายเป็นว่าไปยิงเขาตาย
แต่มือยิงก็ถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาชื่อเฟียสนะครับ
นายวัญชัด โชพุทธานะครับ ช่วงเที่ยงคืนยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
นี่นะฮะ อายุสามสิบหกปี พี่ชายของเฟียสเนี่ย
ชื่อโฟลกนะฮะบอกว่ากลุ่มที่ยกพวกมาที่บ้านเขาเนี่ย
คือกลุ่มของออสออสนี่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะ
คนที่ยิงเนี่ยชื่อเดี่ยวนะฮะชื่อเดี่ยวหรือมณัฐนะครับ
ที่เหลือก็มีอีกหลายคนเยอะแยะไปหมดนะฮะ
ออสนี่จะ เสื้อสีเหลืองๆนะครับ ที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับ
โฟลกเนี่ยพี่ชายของเฟียสผู้ตายบอกว่าความจริงแล้วเนี่ย
กลุ่มนี้น่าจะมาเอาเรื่องเขามากกว่า แต่เป็นจังหวะที่เขาไม่อยู่บ้าน
เขาออกไปหาแฟนน้องชายก็เลยรับเคราะห์ไปแทน
โฟลกพี่ชายของเฟียสถึงกับใช้คำว่าแบบนี้เขาเรียกว่าฆ่าฝาก
คือไม่เจอเขานะแต่ก็มาฆ่าน้องชายเขานี่คือโฟลกนะฮะ
ส่วนเหตุการณ์ที่ถึงขั้นบุกมาถึงบ้านแล้วก็มายิงกันตายอย่างนี้เนี่ย
มันก็เริ่มต้นมาจากทางโฟลกเฟียส แล้วก็ เพื่อนในกลุ่มอีกคนนึงชื่อเบลเนี่ย
ไปที่บ้านในกลุ่มของฝั่งน้องของทางออสเขา ที่ชื่อนิก ก่อนที่จะเกิดเหตุตอนเที่ยงคืน
นะฮะคือตอนนั้นเนี่ยทางโฟลกเขาบอกว่า ทางนิกนี่ก็ต้มน้ำใบกระท่อม แล้วกลิ่นควันเนี่ยมันลอยมา เขาก็เลยไปเตือนกัน ค่ะ
พอไปเตือนกันก็เลยเหมือนกับมีเรื่องมีราวกันแต่เหมือนกับมันก็หยุดหยุดกันไป
เขาก็กลับมาที่บ้านกัน แล้วโฟลกก็ออกไปหาแฟนแล้วพวกนี้นี่ฮะยกพวกมา
สุดท้ายนี่ยิงกันตาย แต่ปัญหาเนี่ยมันมีเลยเถิดไปเพิ่มเติมอีกนะ
เพราะทางฝั่งของของเฟียสเพื่อนของเขาเนี่ยทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
จุดเริ่มต้นของปัญหาของสองกลุ่มนี้คือทางฝั่งของโฟลกับเฟียส
กับทางกลุ่มของออสนะหรือว่าจะเดี่ยวหรือว่าน้องในกลุ่มอะไรเขาด้วยเนี่ย
มันเริ่มมาจากก่อนหน้านี้มีคนในกลุ่มทางฝั่งของโฟลกกับเฟียส
ชื่อเผ่า เขาเคยโพสต์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องบ่อนไฮโลของทางฝั่งออส
โดยบอกว่าคือทางออสเนี่ยเขาเปิดบ่อนไฮโลในชุมชนเจ็ดสิบไร่ที่คลองเตย
แต่ตำรวจเนี่ยเข้าไม่ถึงนะไม่ได้มาจับเพราะว่ามีเด็กคอยดูต้นทาง
แต่มีอยู่วันหนึ่งเผ่าเนี่ยเขาเป็นวันเกิดเขาก็จัดงานวันเกิด
แล้วเสียงมันดังหรือยังไงไม่รู้ หรือใครแจ้งก็ไม่รู้แต่ตำรวจเนี่ยมาเตือนเผ่า
บอกให้เสียงเบาหน่อยเผ่าก็เลยไปโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกจัดวันเกิดไม่ได้
แต่เปิดบ่อนได้ มันก็เลยเป็นประเด็นกันมาก่อน
แล้วก็มาถึงเรื่องการไปเตือนเรื่องต้มน้ำใบกระท่อมแล้วก็บุกมายิงกันตาย
ล่าสุดวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ดูความคืบหน้าตรงนี้หน่อยนะฮะ
เราได้คุยกับครอบครัวของทางฝั่งของเฟียสที่เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
เอาเรื่องประเด็นบ่อนก่อนนี่คุณกันจอมพลังวันนี้ก็ มาช่วยเหลือทางฝั่งครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
เรื่องบ่อนไฮโลเนี่ยโฟลกพี่ชายของเฟียสนะฮะแล้วก็แม่ด้วยนะ
ยืนยันว่าออสเขาเป็นเจ้าของบ่อนไฮโล ในชุมชนเจ็ดสิบไร่ซอยยี่สิบเก ค่ะ
แม่ของเฟียสยืนยันว่าที่พูดเรื่องบ่อนนี่คือเรื่องจริงนะ
แล้วก็ตอนนี้อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนทุกคนที่อยู่ในคลิปในกล้องวงจรปิด
ที่บุกมาที่บ้านแล้วก็ยิงลูกชายเสียชีวิต
นอกจากนี้นะครับญาติของเฟียสยังโชว์ภาพเป็นหลักฐานให้ดูนะครับ
แต่บอกว่าภาพมันก็นานแล้วนะตั้งแต่นู่นอะสิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีหกสี่นะนี่คือบ้านของออสที่เขาเปิดเป็นบ่อนไฮโลจริง
ถ้าตอนนี้จะบอกว่าไม่มีบ่อนไม่มีบ่อนเนี่ยไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
ของเฟียสนะให้มานะในวงไฮโลมีแบงค์พันปึกใหญ่สิบ
ใบแบงค์ร้อยอีกสิบเอ็ดใบเท่ากับว่าในกระดานณ
ภาพภาพนี้มีเงินหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยบาท ก็ถือ
ว่าไม่น้อยนี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้เพื่อจะคลาย
ข้อสงสัยว่าสรุปแล้วมันมีบ่อนหรือไม่มีบ่อนนะครับแซ็ค
นัทวินผู้สื่อข่าวของเราเมื่อวานก็ไปแถว ชุมชนเจ็ด
สิบไร่ซอยยี่สิบเก้านะแถวซอยบ้านออสอะ ที่ไม่กล้าเข้าไป
หรือเปล่าเมื่อวานเนี้ย เมื่อวานแบบต้อง ด้อม มองมองอ่าแต่ ต้อง ถอยออกมา
วันนี้คุณกันจอมพลังไปด้วยนะฮะค่ะแล้วได้เจอกับน้องสาวของ
ออสก็เลยมีการพูดคุยกัน น้องสาวของออสนี่ฮะคุณกันจอม
พลังก็มาด้วยนี่ทางฝั่งของ ญาติญาติของเฟียสเขาก็มานะ คือ
จะมาดูเรื่องบ่อนก่อน บ่อนไฮโล น้องสาวของออสบอกว่าไม่มี
หรอกบ่อนน่ะนี่น้องสาวของออสแต่ถ้าเล่นกันในหมู่เครือญาติอะ
มันมีคุณเข็มมาสอน แต่เล่นกันแบบอุ้ยห้าบาทสิบบาท มีหรอกเป็นก็คือกล้องอยู่นี่แหละ
มงเป็นหมื่นเป็นพันอะไรอะ แต่ไอ้ภาพนี้มันไม่ใช่ห้าบาทสิบบาท โอ้ยเขาบอกโอ้ยก็ ภาพเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้ละลายอะไรยังไงเขา แต่ภาพนี้มันก็หลายคน แล้วมันนู่นอะ
กุมภาหกสี่ค่ะอ่าซึ่งอันนี้ทางฝั่งญาติของเฟียสเขาอ้างว่าเป็น
เป็นที่ที่บ้านของออสนะเราก็ไม่รู้เท็จจริงอย่างไรแต่น้อง
สาวของออสยืนยันกับเราว่าไม่มีบ่อน ถ้าจะมีก็คือเล่นกัน
หมู่เครือญาติห้าบาทสิบบาทนี่ฮะทีนี้ทางฝั่งญาติของเฟียสเข้าไปด้วยไงวันนี้
ไปกับคุณกันจอมพลังอะโอ้โหทีนี้ก็เลยโต้วาทีกันเลยนะฮะ
กลัวอยู่ ใช่ครับ ถ้าใช่มันก็หลายปีแล้วป่ะ มันเมื่อสิบเจ็ด
กุมภาปีที่แล้วครับ อ๋อปีหนึ่ง เป็นปีแล้วก็ไม่ใช่ปัจจุบันนะคะ แต่มาแต่
แต่ก็เล่นไหมครับ เนี่ยอันนี้เขาบอกเขาบอกห้าบาทสิบบาทครับดูห้าบาทสิบบาทครับ อย่างนี้
ดูแบงค์พันนะครับห้าบาทสิบบาท ห้าบาทสิบบาท อ๋อ แล้วตอนเด็กเล่นไม่มาถ่ายบ้างเหรอ นี่ห้า
อ่านี่นะฮะ น้องสาวของออสบอกอุ้ยภาพอะไรมาเป็นปีแล้วนี่
นี่ฮะขณะเดียวกันมีญาติของออสนะครับที่อยู่ในชุมชนอีกสองคนออกมายืนยันเหมือนกันนะฮะ
ว่าไม่จริงนะที่บอกว่าที่นี่มีบ่อน ถ้าจะมีเนี่ย นี่มันมีโต๊ะอยู่โต๊ะเดียวนี่แซกมาดูสินี่เห็นไหมฮะ
บอกแซคมาดูนี่อยู่โต๊ะเดียวเนี่ย จะมาบอกมาบ่งมาบ่อนอะไร บ่อนอะไรมีโต๊ะโต๊ะเดียว
นี่ แถมยังบอกกลับด้วยว่าฝั่งผู้เสียชีวิตนั่นแหละ เป็นพวกผู้มีอิทธิพล
พี่ลองไปเช็คประวัติลึกๆของเขาดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเราไม่ได้มีนักการเมืองหนุนหลัง
แต่บ้านเขาเขารู้อยู่เนี่ยบ้านเขามีนักการเมืองเป็นตำรวจเป็นอะไรคือคือเรากับเขาอะเทียบกันไม่ได้เลยเรา
เราไม่แบบคนชาวบ้านธรรมดาเราไม่รู้กฎหมายไม่รู้อะไรเลยพี่อ่า
ไม่ไอ้นี่หรอกพี่มันไม่ได้บ่อนมันบางทีเด็กเล่นกันวิ่งกันวิ่งกัน
เล่นก็ดูทางเด็กดูทางมันก็จ้างกันสี่สิบห้าสิบมันไม่ได้นี่เป็นบ่อนหรือเปล่าคะพี่

อ้าวนี่ฮะท่านผู้ชมครับเราก็ให้ฟังทั้งสองฝั่งนะ
ขณะเดียวกันครับก็ต้องถามเจ้าตัวเขาด้วย ออสนะฮะ ออสก็ยืนยันเสียงแข็งเลยนี่ครับ
ที่เสื้อสีเหลืองที่อยู่ในคลิปอะนี่ฮะ ออสบอกขอยืนยันเลยว่า ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ไม่ได้บงการอะไรทั้งสิ้นนะโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าเขาสั่งให้เดี่ยวเนี่ย
บุกมาทำร้าย ก็แค่อยากให้ฝั่งคู่กรณีเนี่ยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
เอาออกมาให้ดูเพิ่มเติมด้วยเอามาแบบชัดทุกช่วงทุกตอน
ตอนที่บุกมาทำร้ายเขาก่อนเนี่ยทำไมไม่เอามาให้ดู
ทำไมเอามาให้ดูแค่ตอนที่กลุ่มของออสเนี่ยเดินเข้าไปแล้วก็ วิ่งออกมาจากบ้านเท่านั้น
ทีนี้ประเด็นที่ทำไมถึงถ้าเกิดจะบุกไปเคลียร์กับเขาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย
พกปืนไปทำไม ออสยืนยันว่าที่เดี่ยวพกปืนไปเนี่ยแล้วไปยิงเฟียสจนเสียชีวิตเนี่ย
คนในกลุ่มทุกคนไม่มีใครรู้เลยนะว่าเดี่ยวพกปืนไป
แต่รู้ว่าเดี่ยวเนี่ยมีปัญหากับครอบครัวของเฟียสเนี่ยอยู่แล้ว
เรื่องของบ่อน ออสก็ขอยืนยัน นะ นี่ออสบอกอันนี้เรื่องปืนนะ
เรื่องปืนนะส่วนเรื่องบ่อนนะออสบอกโต๊ะที่นั่งสัมภาษณ์อยู่เนี่ย
วันนี้นักข่าวมานั่งสัมภาษณ์อะ โต๊ะนี้นี่แหละ คือโต๊ะที่ใช้เล่นไฮโลกัน
ที่เขานั่งสัมภาษณ์วันนี้เนี่ยเขาบอกก็โต๊ะตัวนี้นี่แหละ

แต่ยืนยันว่าไม่ได้เปิดเป็นบ่อน
เคยแอบเล่นจริงแต่ตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วนู่น
ผมถามว่าตรงนี้เป็นบ่อนได้ไหมเอาผมถามถามพวกคุณเนี่ยทุกคนเนี่ยตรงนี้เป็นบ่อนได้ไหมเนี่ยแค่สถานที่แค่นี้เป็นบ่อนได้ไหม แต่ขอโทษพี่แต่สมมติอย่างภาพเนี้ยพี่พี่อะพี่จะได้ชี้แจงด้วยมันก็คือโต๊ะนี้เลย ใช่คือโต๊ะนี้เลย ภาพนี้คือลักเล่นกันว่า
ปีที่แล้ว เบื้องต้นเองครอบครัวของคนตายเนาะเขายืนยันว่าจะให้จะต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่ปรากฏในวงจร อ๋อไม่เป็นไรผมพร้อมอยู่แล้วผมพร้อมพร้อมกระบวนตามกฎหมายผมพร้อมอยู่แล้ว
ผมไม่มีใครหนีทุกคนอยู่พร้อมกันหมด
อ่านี่ฮะเขาบอกเขานั่งให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวอยู่เนี่ย
ก็คือโต๊ะตัวนี้นี่แหละค่ะอ่าเคยนู่น
ตามขบวนการนะครับทีนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมมานะครับทุกผู้ชมครับที่ทางฝั่งของกลุ่มเฟียสที่เสียชีวิตบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุที่ว่าทางฝั่งของกลุ่มออสแล้วเดี่ยวบุกมาแล้วมายิงเฟียสเสียชีวิตเนี่ย ได้ไปเตือนนิดกับแป๊กนะ เกี่ยวกับเรื่องของ ควันจากน้ำต้มใบกระท่อม แล้วก็มีเรื่องการสร้าง ค่ะ

โฟกเฟียสแล้วก็เบล ที่จะเดินตามทางฝั่งของพวกนิดไปแล้วก็เดินกลับมานะ ตอนนั้นเขาก็เหมือนกับเขาคาดว่าอะ เรื่องน่าจะเท่านี้แหละ แล้วเขาก็กลับไปที่บ้านกัน แล้วโฟกบอกโฟกออกไปหาแฟน ส่วนเฟียสก็อยู่ที่บ้านกับเบล แล้วทางฝั่งนั้นเขาก็บุกมาอีกรอบนึง ก่อนที่เดี่ยวจะใช้ปืนยิงเฟียสจนเสียชีวิต ค่ะ
เราไปถามนิดกับแป๊กที่อยู่ในในคลิปกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
นิดกับแป๊กบอกว่าทางกลุ่มของเฟียสเนี่ย มาบอกให้พวกเขารื้อรั้ว ที่สร้างเป็นล้ำ โต๊ะสนุก
ซึ่งนิดก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ช่างมารื้อให้
อันนี้ทางฝั่งของกลุ่มนี้เขาอ้างนะเขาบอกว่าตอนนั้นเฟียสเนี่ยเข้ามาทำร้ายเขาก่อน
นิดคนซ้ายนะฮะนิดอ้างว่าเฟียสเนี่ยมาทำร้ายเขาก่อน แล้วก็ชักมีดออกมาแล้วก็เดินไล่พวกเขา
นิดกับแป๊กก็เลยต้องวิ่งหนีออกมาตามคลิปในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ จนทางฝั่งของเฟียสเขากลับไป
นิดกับแป๊กบอกว่าก็เลยไปที่ บ้านออสแล้วได้เจอพักพวกเจอรุ่นพี่รุ่นน้องก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็จะเป็นภาพที่เห็นกลุ่มพวกเขาพากันเดินไปที่บ้านของเฟียสบ้านคนตาย
มิตรยืนยันว่าตั้งใจจะไปถาม ว่ามันยังไงกันถึงต้องถือมีดมาไล่แทงเขา
ไม่มีใครรู้จริงว่าเดี่ยวเนี่ยจะพกปืนไป แล้วก็ไปยิงเขาตาย
ตัวน้องบอกบอกมึงชกเลยมึงชกเลยมึงชกเลยมึงให้ผมชก แต่ผมไม่ทำอะเห็นเมาแบบว่าเดินไม่นี่ ผมเดินหลบเข้ามาในซอยอะยังตามมาเลย แล้วนี่ออกมาจากบ้านพอดี รวมกลุ่มกันยังไงถึงไปที่นู่นได้ อะไรนะไม่ใช่เด็กมันเล่น
ว่ามันเป็นยังไงกันไปถึงผมตะโกนเลยไปดูคลิปได้
แต่ว่าผมตะโกนว่ามีอะไรกันมีอะไรกัน มันก็เดินออกมามันจ้วงเลย แต่มันมันไม่มันมันตัดออกไปไง ไปดูได้เลยว่าจริงว่าไม่จริงยังไงก็ได้
แต่ตอนนี้ที่ถูกคุมตัวไปดำเนินคดีก็คือเดี่ยวคนเดียวนะฮะ
ที่ในวันเกิดเหตุเลยก็ถูกคุมตัวได้เลยที่ไปยิงเฟียสจนเสียชีวิต
แต่ล่าสุดที่ทางครอบครัวของผู้ตายบอกว่าต้องการให้คนที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิด

ทางตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้ได้เรียกกลุ่มคนที่อยู่ในคลิปในภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่บุกมาที่บ้านของคนตายมาให้ปากคำนะฮะในท้องที่สอนอท่าเรือนะครับ
มาให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเตรียมออกหมายจับคนที่ร่วมก่อเหตุเพิ่มเติม
เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีใครยังไงบ้าง
ก็ต้องแยกเป็นสองเรื่องเรื่องของบ่อนกับเรื่องของการทำร้ายร่างกายจนเขาเสียชีวิตนะคะ
แต่เหมือนตำรวจในพื้นที่บอกไม่มีนะบ่อนอะไม่มีอ่า